สำหรับกรณีผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพแอ๋ม
เปรี้ยวเอิญแจ้เบ้นครับ

เป็นภาพเปรี้ยวถ่ายภาพคู่กับเอิญ
แล้วก็เบ้นเป็นคนถ่ายให้ยังอยู่ในชุดนักโทษอยู่เลย

ทางสำนักงานสารยุติธรรมออกมาแถลงชี้แจงนะคะ
เขาไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
เขาบอกเห็นชัดเลยว่าใครเป็นคนใช้โทรศัพท์มือถือ
ใครเป็นคนส่งภาพเหล่านี้ในโลกโซเชียล
คือมันเห็นหมดเห็นช่วงเวลาเห็นวันชัดเจน

พร้อมด้วยนายสุริยันหงวิลัยโคศกสำนักงานสารยุติธรรม

หลังจากมีการเผยแพร่ภาพการแชทของเปรี้ยวก็คือนางสาว
ปริยานุษย์โนนวังชัยจำเลยฆ่าหันศพแอ๋ม
เป็นการพูดคุยกับผู้ชายคนนึง
แล้วก็มีภาพภาพนี้ค่ะนี่คือเปรี้ยวกับเอิญ
ถ่ายภาพกันในชุดเรือนชุดแบบนักโทษอยู่ในเรือนจำ

ทางเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรมสรุปแบบนี้นะคะว่า
เขาตรวจสอบแล้วไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่า
มีการใช้โทรศัพท์เพื่อถ่ายภาพส่งข้อความส่งภาพ
ผ่านสื่อสังคมออนไลน์จริงช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไป
ของวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
เป็นภาพที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีของศาลจังหวัดขอนแก่น
เป็นระหว่างรอผู้พิพากษาขึ้นนั่งบันลังเพื่อพิจารณาคดีเนี่ย
เขาตรวจสอบละเอียดว่าช่วงเวลาไหนอะไรยังไงบ้าง

แสดงว่าเพิ่งมาขึ้นศาลล่าสุดนี่เองอะสิ
ใช่ค่ะเนี่ย
ส่วนโทรศัพท์ที่ใช้เป็นของเบนท์ค่ะ
นางสาวจิดารัฐพรมคุณ
ได้รับการประกันตัวออกไปก่อนหน้านี้
ทีนี้เนี่ยจะต้องดำเนินการยังไงบ้าง

เลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรมยืนยันว่า
เจ้าหน้าที่ไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรนะคะ
เพราะว่าก่อนเข้าห้องพิจารณาคดี

จำเลยก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ระหว่างพิจารณาคดีด้วยนะ

ขณะที่ผู้พิพากษากำลังพิจารณาคดีคุณก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อะค่ะ
แล้วคดีร้ายแรงขนาดนี้ค่ะคุณก้มหน้าเล่นโทรศัพท์
แล้วผู้พิพากษาก็เลยเรียกทนายความจำเลยมาเตือนด้วยนะระหว่างนั้นนะคะ
เมื่อมีการตรวจสอบก็จึงยุติชัดเจนทั้งสองกรณี

รวมทั้งการส่งข้อความในห้องพิจารณาแล้ว ทาง ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็ได้ตั้งสำนวนคดีละเมิดอำนาจศาลนะครับ
เพราะว่าการกระทำดังกล่าวอาจจะเป็นการกระทำความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลได้
จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองเนี่ยถูกควบคุมตัวก็สามารถเบิกตัวมาได้เลย
แต่ว่าจำเลยที่สามเนี่ยได้รับการปล่อยชั่วคราวฉะนั้นศาลก็ต้องหมายเรียก
มีการส่งหมายเรียกให้มาศาล คาดว่าจะสามารถดำเนินการไต่สวนคดีละเมิดอำนาจศาลได้ในภายในเดือนเมษายน
คือเบ้นเนี่ยเป็นคนที่โดนข้อหาเบากว่าเพื่อนนะฮะ

เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ฆ่าหันศพอะไรกับเขา
เป็นคนเอาโทรศัพท์มือถือของแอ๋มไปขายต่อ
ก็ต่อสู้ในประเด็นนี้แล้วก็ได้รับการประกันตัวต่อสู้คดีในระหว่างคดีอยู่ในชั้นศาล
ก็เลยเป็นคนเดียวที่อยู่นอกคุกตอนนี้นะคะ
แล้วพอถึงวันนัดขึ้นศาล คุณก็เอาโทรศัพท์ติดตัวเข้าไป

โดยไม่ได้สำนึกเลยว่าเขามีกฎระเบียบอะไรยังไงบ้าง
แล้วคดีนี้ฆ่าคนตายโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนโทษถึงขั้นประหารชีวิตนะคะ
แล้วเพื่อนคุณที่ตกเป็นจำเลยในคดีนี้อยู่เนี่ยข้อหามันหนักมาก

แต่คุณมาเล่นโทรศัพท์กันเหมือนกับว่าอันนี้เป็นคดีแบบเบาเป็นเรื่องสนุกสนานเฮฮามาขึ้นศาลอย่างนี้เหรอ
เป็นพฤติกรรมที่มีความผิดเป็นความผิดอาญานะคะมีโทษนะคะไม่ใช่แค่เหมาะหรือไม่เหมาะ

ศาลจังหวัดขอนแก่นเขาตั้งสำนวนคดีละเมิดอำนาจศาลนะคะแล้วก็จะมีการไต่สวนคดีภายในเดือนเมษายนนี้
ตอนนี้เนี่ยยังบอกไม่ได้นะคะว่าจำเลยคนไหนหรือบุคคลภายนอกคนไหนที่เป็นคนแชท
แล้วก็จะไปตั้งข้อหากับบุคคลภายนอกอีกหรือเปล่าอันนี้ยังคิดพิจารณาอยู่
เดี๋ยวต้องดูผลการสอบสวนให้ชัดเจนก่อนก็ต้องพิจารณาให้รอบครอบว่าใครจะผิดบ้าง
คือคนที่อยู่นอกห้องพิจารณาคดีแล้วแชทกับผู้ต้องหาเนี่ยจะผิดด้วยไหมไงคนก็สงสัยไงนึกออกไหม อืม
คนข้างนอกอาจจะผิดด้วยหรือเปล่าทั้งที่รู้ว่าเขาอยู่ในห้องพิจารณาคดีเป็นจำเลยอยู่
ชุดนักโทษอยู่อย่างนี้ค่ะสำหรับข้อหาละเมิดอำนาจศาลเป็นความผิดทางอาญานะคะ
โทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินห้าร้อยบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ซึ่งสารอาจพิจารณาห้ามเข้าบริเวณศาลหรือไล่ออกนอกศาลก็ได้นะคะ

แสดงว่าในช่วงเวลาที่ต่อสู้คดีอยู่เนี่ยแล้วอยู่ในที่คุมขังอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ไม่ได้สำนึกเลยไม่ได้รู้สึกเลยว่าเออมันทรมานนะไม่มีอิสรภาพอยู่ในโลกภายนอก
เราเราต้องไม่ทำแบบนี้อีกเนี่ยมาขึ้นศาลยังยังเหมือนกับมาปาร์ตี้มาเจอเพื่อนมาได้เจอกันอุ้ยดีใจจังเลย
ระหว่างที่ผู้พิพากษาออกนั่งบันลังกำลังพิจารณาคุณความเป็นความตายของคุณเองเหมือนกันนะว่าคุณจะถูกลงโทษอะไรยังไงเนี่ย
ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์จนสารท่านเห็น
แล้วตอนภาพกับแชทนี้ที่หลุดไปนะก็มีคนมีคนคนหนึ่งที่บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องสื่อนะใครไปลงข่าวมั่วอะไรเนี่ย
นี่มันเป็นภาพเก่านานแล้วเนี่ย เนี่ยศาลท่านตรวจสอบแล้วเนี่ยตรวจกล้องวงจรปิดเนี่ยล่าสุดเลยเนี่ย ไม่รู้ใครอะเป็นคนบอกเอาไว้อะ อ่า ไม่นานค่ะ ใช่ อืม
ว่าโอ้ยนานแล้วนานแล้วเนี่ย ความจริงท่านไม่ต้องรีบปฏิเสธอะไรกันก็ได้นะครับสิบสามมีนาคมเอง
ตรวจสอบกันให้แน่ชัดก่อนนะฮะแล้วท่านก็ค่อยมาพูดกันยืนยันกันนะครับท่านพูดไปก่อนเนี่ยพอเขาตรวจสอบอย่างชัดเจนออกมาเนี่ยท่านเสีย นะ อืม